คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมเคยเห็นอนุสวรีที่เป็นรูปปั้นของคุณทองแดง
สุนัขทรงเลี้ยงของในหลวงราชการที่เก้าที่ประจวบคิริขันใช่ไหมคะ
ถ้าพูดถึงคุณทองแดงแล้วก็เป็นสุนัขทรงเลี้ยงของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เห็นอยู่ข้างกายของในหลวงราชการที่เก้าบ่อยครั้งเลย
ก็จะตามในหลวงที่จะเสด็จพระราชดำเนินไป ทรงพระราชกรณียกิจ
คุณทองแดงตามไปด้วยตลอด แต่ว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยคุณทองแดงก็สิ้นลมหายใจก็ตายนะคะ ใช่ครับ
ซึ่งทางสำนักพระราชวังได้นำกระดูกไปบรรจุในอนุสวรี
ที่ศูนย์รักสุนัขหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันธ์ค่ะ
แล้วก็มีนายช่างศิลปกรรมแห่งสำนักช่างสิบหมู่
ซึ่งเป็นผู้ปั้นได้ถ่ายทอดลักษณะเด่นของคุณทองแดง
ออกมาเป็นอนุสวรีรูปปั้นของคุณทองแดง
พาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องนี้พร้อมกันค่ะ
ศาสตร์และศิลป์จากดินเหนียวสู่ประติมากรรมอนุสาวรีย์คุณทองแดง
ยืนสง่าใจกลางศูนย์รักสุนัขหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ยืนที่มีความ
สง่าฮะแล้วก็ หางม้วนหูตั้งฮะแต่ว่า สังเกตว่าเป็นสุนัขที่ชอบยืน มีลิ้นห้อยมาฮะในการปั้นที่ศูนย์รักสุนัข
ก็เลยเอาจุดจับเอาลักษณะเด่นๆตรงนั้นนะฮะมาเพื่อเป็นเอกลักษณ์ ถึงคุณทองแดงครับ นายช่างศิลปกรรมแห่งสำนักช่างสิบหมู่

สุนัขทรงเลี้ยงของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ผมได้รับมอบหมายให้ปั้นคุณทองแดง
เพื่อ ไปตั้งไว้ที่ศูนย์รักสุนัขหัวหินนะฮะ

คือประมาณประมาณปีสี่แปดหรือสี่เก้าเนี่ยฮะ
ในการปั้นคุณทองแดงเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสเข้าไปที่พระราชวังไกลกังวล
เพื่อศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับคุณทองแดง
ว่ามีลักษณะเด่นยังไงเพื่อเอาเป็นข้อมูลในการปั้นฮะ
ก็มีโอกาสได้เข้าไปในพระราชวัง
ก็ได้เห็น ครูฝึกจูงคุณทองแดงมา
ให้ให้ให้ดูเพื่อหาข้อมูลและได้ถ่ายรูปประกอบ
อนุสวรีคุณทองแดงผลงานช่างปั้นไทย
เป็นอนุสรในการก่อตั้งมูลนิธิศูนย์รักสุนัขหัวหิน

และเป็นที่ประจักษ์ในพระเมตตาอันเปี่ยมล้น

วันทินีสีเคน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน